มุกดาหารเนี่ยถนนขาดสะพานขาด
แต่มันมีภาพน่าประทับใจออกมาในโลกโซเชียลนะคะ
แม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีเรื่องราวที่ไม่ค่อยน่าภูมิใจนะ

ลูกศิษย์ฉันต้องได้เรียนหนังสือ

มือข้างหนึ่งหิ้วรองเท้าแตะ

แต่คุณครูจะไปสอนค่ะ
สุดยอดจริงนี่คือคุณครูวันเพ็ญ

เป็นครูสอนที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนาอุดม
ตำบลนาอุดมอำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหาร

ปีนบันไดลิงฝ่าถนนขาด
สอนนักเรียนที่อยู่ห่างจากบ้านพักประมาณ

ย้ำนะคุณครูห้าสิบเจ็ดแล้วนะ
ทีมข่าวเราโทรศัพท์ไปหาครูวันเพ็ญเลยค่ะ

มาถึงวันจันทร์ถนนพังอย่างที่เห็นเลย

เจ้าหน้าที่เขาก็นำบันไดลิงมาวางไว้ให้ข้าม
ครูก็เลยไต่บันไดลงไปเพื่อจะข้ามไปอีกฝั่ง

มันอันตรายนะเนี่ยมันสูงนะ
กลัวมันก็กลัวเหมือนกันอะก็เลยเนี่ยให้เจ้าหน้าที่เขามาคอยช่วยจับบันไดเอาไว้ให้หน่อย

แต่ที่ทำแบบนี้ครูวันเพ็ญพูดว่าไงรู้ไหมคุณ
หน้าที่เราสำคัญที่สุด เราเป็นแม่พิมพ์ของชาติ สุดยอด
แม้หนทางจะยากลำบากแต่นักเรียนกว่าหกสิบชีวิตรอเราอยู่
คุณดิฉันขอยกย่อง ขอยกย่องจริง ให้ดังๆจริงๆ สุดยอด
เป็นภาพที่น่ารักโดยเฉพาะกระติ๊บข้าวเหนียวเนี่ยต้องไปด้วยต้องไปด้วย
คุณผู้ชมเองก็ส่งไลน์มาให้กำลังใจครูวันเพ็ญแล้วก็ใครที่ประสบภัยน้ำท่วมอยู่ตอนนี้ได้ด้วยนะคะ